เมื่อสองวันก่อนค่ะมีไฟไหม้บ้านที่เขาเปิดเป็นร้านขายอาหารนะคะแถว
แถวราชพฤกษ์แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยถูกพบเป็นศพถูกไฟคลอก
คาดว่าสำลักควันแล้วก็ถูกไฟคลอกตาย
แต่ไปมามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบสภาพศพของผู้เสียชีวิต
มีร่องรอยคล้ายกับถูกรัดคอ
แล้วก็มันมีหลายประเด็นที่คนใกล้ชิดคนในครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
มาดูต้นเรื่องกันก่อนเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมตอนเย็นๆค่ะ
ไฟไหม้บ้านแถวถนนราชพฤกษ์เขตภาษีเจริญ
เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะอยู่ริมถนนเลย
ต้นเพลิงมาจากด้านล่างแล้วก็ลามไปชั้นสอง
ใช้เวลาสี่สิบนาทีนะคะถึงจะดับไฟได้ค่ะ
พอเข้าไปตรวจสอบที่ห้องโถงด้านล่างพบศพ
นายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้าน

สภาพศพคือตามเนื้อตัวเนี่ยไหม้เกรียมเหมือนกับถูกเผาทั้งร่าง
ก็มอบร่างให้กับหน่วยกู้ภัยนำไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
หลังจากนั้นติดต่อญาติมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา นางนันทวันทิมเย็น
อดีตน้องภรรยาของนายอนันต์ผู้เสียชีวิตนะคะบ้านอยู่ใกล้
ลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยปกตินายอนันต์จะตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง
ตลาดซื้อของสดมาเตรียมขายข้าวแล้วก็อยู่คนเดียวอะค่ะ

มีลูกจ้างคนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบ
มาช่วยขายช่วยล้างข้าวล้างจานอะไรแบบนี้เป็นครั้งคราว
ก็เลยคาดว่านายอนันต์อาจจะหลับ
พอเกิดไฟไหม้หนีออกมาไม่ทัน
สำลักควันหมดสติและถูกไฟคลอก
ตอนแรกคิดว่าเหตุการณ์เป็นแค่นี้นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุพอส่งศพนายอนันต์ไปชนะสูตร
ที่คณะ ภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ผู้ตรวจชนะสูตรบอกว่า
เสียชีวิตตอนประมาณสิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
สาเหตุคือ ขาดอากาศหายใจคุณผู้ชม
มีการบีบรัดที่ลำคอค่ะคุณผู้ชม
หลอดลมมีเขม่าวควันแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ก็อนุญาตให้ครอบครัวนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา

ทำให้คนในครอบครัวติดใจสงสัยว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ครอบครัวของนายอนันต์ได้นิมนต์พระสงฆ์วัดนาคปรกนะคะ
จุดที่พบศพอะค่ะก็คือที่ในบ้านที่เกิดไฟไหม้นะคะ

ศพของนายอนันต์ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดนาคปรกภาษีเจริญ
จนถึงคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ชาปนกิจวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ส่วนข้อสงสัยที่พบจากเหตุการณ์ไฟไหม้นี้นะคะ
มีข้อสงสัยเคลือบแคลงอยู่หลายอย่าง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
เริ่มจากคำให้การของกู้ภัยที่ไปถึงเป็นคนแรก
บอกว่าประตูเลื่อนด้านหน้าบ้าน

ซึ่งตามปกติญาติญาติยืนยันว่าผู้ตาย
จะไม่ล็อกบ้านแบบนี้นะคะ
จุดที่พบศพคือที่โถงกลางบ้าน
ญาติยืนยันว่าตามปกติแล้ว

ผู้ตายจะต้องไปนอนในห้องนอนเท่านั้น
ไม่มานอนอยู่ที่ห้องโถงกลางบ้าน ครับ
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะหลังจากญาติญาติ
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
มันมีหลักฐานเพิ่มอีกค่ะคุณผู้ชม
บัตรประชาชน กับใบขับขี่ของใครก็ไม่รู้ค่ะ
ตกอยู่ที่ประตูทางเข้าด้วยนะคะ

ญาติจะไปรับลูกของนายซีม่อน
กับนางสาวนันทิยาแสงอุไรหรือออย

เคารพศพปู่ที่วัดนาคปรก
ซึ่งก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติม
ในคดีนายซีม่อนเมื่อปี สองพันห้า

อันนี้มันมีอีกคดีหนึ่งที่มาซ้อนกันอยู่

เอากันไกลเสียบตัวเปิดประตูไว้

มันจะมันจะเป็นประตูเปิดดันออกอย่างนี้

พ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ทองใช่ไหม

หรือว่าคนนอกที่มันผ่านไปผ่านมา
แล้วมันก็รู้ว่าเวลาพ่อเขาขายข้าวหมูกรอบ
เขาก็ใส่ทองห้าบาทโชว์อยู่แล้ว

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ

แล้วก็ญาติญาติมาตรวจสอบข้าวของในบ้านนะครับ

ตำรวจก็มาตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุ
ภูมิกับการสอนอบังขุนเทียนก็มานะครับ
ลูกชายของผู้ตายกับญาติบอกว่า
มาหาสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาทของพ่อ

จากการตรวจสอบทราบว่าก่อนเสียชีวิตนายอนันต์
สวมสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทนะครับ
แล้วก็มีเหรียญจตุคามรามเทพเลี่ยมทอง
มีสร้อยข้อมือทองคำหนักห้าบาทด้วย
แล้วก็มีแหวนทองที่นิ้วนางข้างขวาอีกสองวง
รวมทั้งมีเงินสดในกระเป๋ากางเกง

แต่จากการตรวจสอบพบว่าสร้อยทองคำหนักห้าบาท
ห้อยจตุคามรามเทพเลี่ยมทอง
แล้วก็เงินสดไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทหายไป
ส่วนสร้อยข้อมือทองหนักห้าบาทตกอยู่ในบ้าน
แล้วก็มีแหวนเพชรตกอยู่ด้วยหนึ่งวง
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นของใครอันนี้ลูกเขาบอกไม่ใช่ของพ่อเขา
ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดสองตัวในร้าน

เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งแต่มีคนใกล้ชิดของผู้ตาย
ตามที่ญาติให้ข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีผู้ชายหนึ่งคนอยู่กับผู้ตายก่อนเสียชีวิต
ตอนนี้เรียกมาสอบปากคำแล้ว
และกำลังติดตามตัวแรงงานหญิงชาวเมียนมาสองคนมาสอบปากคำเพิ่มด้วย
ไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้ว พฤติกรรมของผู้ตายเนี่ยหลังจากปิดร้านเนี่ยเขาก็จะนั่งดื่มเบียร์อยู่ในบ้าน โดยก่อนที่จะ ทำอะไรเสร็จเขาจะปิดประตูแล้วก็ล็อกโซ่ แล้วเบื้องต้นที่คุยกับเจ้าที่ที่
เรื่องนี้นะครับทางลูกสาวคนสุดท้องของผู้ตาย
เอาหลักฐานเพิ่มเติมที่เจอใกล้ศพของพ่อ
ซึ่งครอบครัวไม่รู้ว่าเป็นของของใคร

แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพลางแน่นอน
ยืนยันว่าพ่อไม่มีปัญหาเรื่องเงินกับใครมาก่อน
ตรงห้องโถงตรงนั้นไม่มีการใช้งานปลั๊ก เพราะว่าปลั๊กมีอยู่สองที่คือหน้าห้องน้ำกับ ทางเข้าประตู ไม่ได้เสียบอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
แต่ในห้องนอนเสียบแอร์มีแอร์มีพัดลมมีทีวี
ถ้าจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจรเนี่ยคือเป็นไปได้ไหมว่าน่าจะเกิดอยู่ที่ห้องนอน
แต่ไหม้คือไฟไหม้เนี่ยไม่ได้คือห้องนอนไม่ค่อยมีความเสียหายพูดง่าย
จะเสียหายแต่ตรงช่วงห้องโถงกลางบ้านเท่านั้นที่พ่อนอนเสียชีวิตอยู่
เขาก็สรุปมาว่าพ่อไม่ได้เสียชีวิตจากการสำลักควันไฟนะ
คือตรงคอบริเวณคอมีรอยนิ้วมือบีบบีบแล้วก็กดกดลงไปเป็นรอย
แล้วเขาก็บอกว่าที่หลอดลมคือก็ตรวจหาหลอดลมว่ามีเศษอะไรค้างไหม
เขาบอกว่าไม่ยังไม่มีแต่ว่าคือมีเหมือนเขม่านิดดำที่มันไปเกาะอยู่
อาจจะเป็นเพราะว่าคืออาจจะเข้าไปตอนเขาเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าปากเขาบวมแบบเบิร์นไปหมดทุกอย่างเลย
คุณผู้ชมคะจากการสอบถามคนในครอบครัวของนายอนันต์ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนประมาณห้าทุ่มนายอนันต์จะตื่นไปจ่ายตลาด
เพื่อซื้อของมาทำข้าวหมูแดงขายจะกลับจากตลาดตอนประมาณตีหนึ่งนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็เตรียมขายของไปจนถึงประมาณตีสี่
เปิดร้านขายข้าวหมูแดงประมาณตีห้าปิดร้านช่วงบ่ายไม่เกินบ่ายสามโมงเย็นค่ะ
หลังจากขายของเสร็จก็จะนั่งพักนับเงินอยู่ในบ้านนะคะ
ซึ่งนายอนันต์จะชอบนั่งอยู่ที่บริเวณห้องโถงของบ้าน
แล้วก็ดื่มเบียร์ขวดสองขวดเป็นประจำ
หลังจากนั้นนอนพักผ่อนตอนห้าโมงเย็นซึ่งก็มักจะคล้องกุญแจเอาไว้
ส่วนนางนภาทิมเย็นอายุหกสิบสองปีอดีตภรรยาของนายอนันต์ผู้เสียชีวิต
เชื่อว่านายอานันต์น่าจะถูกทำร้ายและถูกชิงทรัพย์ก่อนจะมีการเผาบ้านเพื่ออำพรางศพ
เพราะว่าผลการชนะสูตรนี่แหละค่ะมันก็ยืนยันชัดเจนว่ามีร่องรอยของการรัดคอนะคะ
เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของนายซีม่อน
เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าคดีของนายซีม่อนคืออะไร
แต่ว่าอดีตภรรยาของนายอนันต์ผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะมันผ่านไปนานแล้วค่ะ
รู้สึกว่าอาจจะถูกทำร้ายนะ
เพราะเห็นหมอพูดว่ามีรอยที่คอ
มีรอยบีบที่คอไม่เชื่อมเลย
เพราะว่าซีม่อนเขาก็อยู่ของเขาในนั้น
ลูกก็อยู่ในนั้น ไม่เชื่อม

หลานก็กลับมาหาเราทุกเดือนอยู่แล้ว
ถึงเวลาก็อยู่ที่บ้านถึงเวลาก็ไปส่ง
ก็เห็นมีลูกจ้างพม่ามา

อยู่ใช่ไหม แล้วก็มีสองคนเนี้ยมา อืม อืม

จนมาเห็นแล้วเราก็ถาม
เขาว่าเธอมาทำเนี่ยเลิกงานแล้วมีคนอื่นมาไหมเขาบอกไม่มีเขาเลิกสองโมง ก็แค่นั้น เราก็แต่เราก็สงสัยเขาบอก อืม อืม
เขากลับสองโมงเขาทำเสร็จหมดแล้ว เราก็ถามว่าแล้วมีคนอื่นมาไหมเขาบอกไม่มีมีเฮียกินคนเดียว
ที่ท่านได้ยินการเอ่ยถึงชื่อนายซีม่อน
ซีม่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้นะครับ
ต้องโยงไปอีกคดีหนึ่งแต่ฟังทางนี้ก่อนครับ
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยเขาบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุนางสาวยุภาพัฒน์

กำลังจะเลิกงานมีเพื่อนโทรศัพท์มาบอก
ว่าไฟไหม้บ้านแล้วพ่อถูกไฟคลอกเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุทราบว่าทรัพย์สินของพ่อหายไป
เมื่อผลตรวจออกมาระบุชัดว่าขาดอากาศจากการบีบรัดบริเวณลำคอ
ทำให้เชื่อว่าพ่อต้องถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ไม่ใช่เหตุไฟไหม้บ้านแล้วพ่อเสียชีวิตเพียงอย่างเดียวแน่
ลูกสาวของนายอนันต์ตอนนี้บอกว่าสงสัยทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวพ่อ
เพื่อนสนิทที่มาอยู่ด้วยคนที่ไปมาหาสู่กัน
รวมถึงแรงงานชาวเมียนมาอีกสองคน

มีประเด็นที่ญาติเล่าให้ฟังลูกสาวบอกว่าเพื่อนบ้าน
ไม่เห็นชายสองคนนั่งดื่มเหล้ากับพ่อก่อนเกิดเหตุ
ซึ่งยังไม่มั่นใจว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
จากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกสาวบอกว่าเห็นนะฮะเพื่อนบ้านบอกว่า
เห็นชายสองคนนั่งดื่มเหล้ากับพ่อก่อนเกิดเหตุ
ซึ่งพยานเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอนันต์ผู้ตาย
นั่งดื่มเหล้ากับผู้ชายสองคนบริเวณร้านขายข้าวหมูแดงที่อยู่ด้านหน้าของบ้าน
นายอนันต์นั่งหันหลังออกมาหน้าบ้าน
แต่พยานมองไม่แน่ใจว่าคนที่นั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายเป็นใคร
จากนั้นนายอานันต์กลับเข้าไปนอนในห้องโถงของบ้าน
เพราะต้องนอนพักผ่อนตอนห้าโมงเย็นทุกวัน
เพื่อนอีกสองคนคาดว่าจะกลับไปแล้ว
ขณะนายอนันต์นอนอยู่ที่ห้องโถงของบ้านที่เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยนะครับ
อยู่ลำพังอยู่ไฟลุกไหม้ขึ้นจากบ้านไม้สองชั้นที่อยู่ติดกัน
แล้วลุกลามมาถึงบ้านที่นายอนันต์นอนหลับอยู่
ก็เลยถูกไฟคลอกเสียชีวิต
หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบพิรุธหลายอย่างนะครับ
เพราะว่ามีโซ่คล้องประตูกระจกของบ้านจากด้านนอก
แล้วผลชนสูตรพลิกศพพบว่านายอนันต์เสียชีวิต
จากการขาดอากาศจากการบีบรัดบริเวณลำคอ
มีทรัพย์สินกับสร้อยคอทองคำที่หายไปด้วย
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าคนร้าย
ฉวยโอกาสที่นายอนันต์เมาหลับอยู่ในบ้านเพียงลำพัง
บีบคอจนเสียชีวิตขโมยทรัพย์สินไป
แล้วก็จุดไฟเผาเพื่ออำพลางคดี ค่ะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่ามันมีอีกคดีหนึ่งที่ซ้อนอยู่
นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้อดีตภรรยาของ
นายอนันต์ผู้เสียชีวิตบอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยว
เกี่ยวกับคดีนายซีม่อนเพราะมันนานแล้ว
คดีนายซีม่อนมันเป็นแบบนี้นะคะคือย้อนไป
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
เจ้าหน้าที่สถานทูตอิสราเอลเข้าร้องเรียนกับตำรวจกองปรับรามนะคะ

อายุหกสิบสามปีเป็นอดีตในตำรวจชาวอิสราเอล

ย่านจรรย์สนิทวงกรุงเทพพร้อมกับรถเก๋ง
โตโยต้ายาริส แล้วก็มาพบว่า
ถูกฆ่าหันศพโบกปูนอยู่ที่บ้านของ
นายซีม่อนบินตันอายุห้าสิบปีค่ะ
จากการสอบสวนค่ะได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายซีม่อนวัยห้าสิบปีคนนี้ นัดเจอกับ
นายเฮลียาฮูอดีตในตำรวจชาวอิสราเอล
ที่ร้านอาหารแถวถนนเข้าสารกรุงเทพ
เคลียร์ปัญหากันครับอ้างว่านาย
เฮลียาฮูไปติดพันธรรยาของตัวเอง

นายซีม่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ซึ่งมีลูกชายของนายซีม่อนอายุสิบเจ็ดอยู่ในบ้านด้วยนะคะ

นายเฮลียาฮูพูดจาไม่ดีพูดจาเหยียดหยาม
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะ ต่อยหน้า
แล้วก็ที่ลิ้นปี่ด้วยจนสลบแล้วก็เสียชีวิต

เอาบัตรเครดิตของผู้เสียชีวิต
ไปซื้อลูกเหม็นซื้อถุงดำ
ซื้อมีดโกนหนวดที่ห้างสรรพสินค้าแถว

หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาหั่นศพนะคะครับ
หั่นศพเป็นสามท่อนแยกส่วนหัว
และท่อนขาซ้ายใส่ถุงดำ
สองถุงส่วนถุงที่สามข้าง
มีกระเป๋าเดินทางที่บรรจุชิ้นส่วนลำตัวติดกับขาขวาของผู้ตายเอาไว้
แล้วก่ออิดบล็อก โบกปูนทับที่ใต้บันไดบ้านค่ะ
ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็สืบจากการใช้จ่ายบัตรเครดิต
รู้ว่านายเฮลียาฮูเนี่ยหายไปพร้อมกับนายซีม่อน
ไปเจอรถเก๋งจอดทิ้งไว้ห่างจากบ้านของผู้ก่อเหตุสิบกิโล
ก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายค้นนะคะไปค้นบ้าน
สุดท้ายเนี่ยพบศพถูกหั่นโบกปูนทับอยู่ใต้บันไดบ้านค่ะ
จากการตรวจสอบประวัติของนายซีม่อนเนี่ย
ก่อคดีฆ่าคนตายมาแล้วนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ฆ่าเพื่อนชาวอิสราเอล เอาไปทิ้งแม่น้ำแม่กลอง ต้องโทษจำคุก
แต่พอพ้นโทษออกมากลับอิสราเอลแล้วก็อยู่กับภรรยาและลูกชายในเมืองไทย
คือกลับมาเมืองไทยอีกรอบนึงแล้วก็มาก่อเหตุนี้ค่ะ
มาก่อเหตุฆ่านายเฮลียาฮูอะค่ะครับ
ทีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นกับนายอนันต์ก็เพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ย
คือภรรยาของนายซีม่อน ตอนนี้ยังหายตัวไปยังหาไม่เจอนะครับ
ย้อนไปเมื่อปีสองห้าหกศูนย์นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมยังจำได้นะครับนายอนันต์แสงอุไรวัยหกสิบสองปี
ซึ่งก็คือผู้ตายในคดีวันนี้เนี่ยนะครับ
ในวันนั้นนี่ฮะท่านผู้ชมครับภาพนี้ครับนายอนันต์พร้อมกับลูกสาวแล้วก็
ทนายรณรงค์แก้วเพชร เคยมาที่ไทยรัฐทีวี
มารายการถามตรงของคุณจอมขวัญนะครับ
หลังจากที่นางสาวนันทิยาแสงอุไรวัยสามสิบเจ็ดปีลูกสาวของนายอนันต์
อดีตภรรยาของนายซีม่อนผู้ต้องหาฆ่าหันศพหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา
เขาก็เลยกังวลใจว่าจะเกิดอันตรายถึงชีวิตอะไรยังไงหรือเปล่า
ครั้งนั้นนายอนันต์ผู้เป็นพ่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
ลูกสาวคือนางสาวนันทิยาเนี่ย
ก่อนที่จะไปรู้จักกับนายซีม่อนที่ไปเที่ยวแถวถนนเข้าสารเมื่อยี่สิบปีก่อน
แล้วคบหากันตอนนั้นมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ก็คือเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีที่ถูกจับข้อหาฆ่าคนตายฆ่าหันศพพร้อมกับนายซีม่อน
ปีสี่สาม นางสาวนันทิยาตั้งท้องสามเดือนนายซีม่อนก็ถูกจับกลุ่มคดีฆ่าคนตาย
พอพ้นโทษออกมานายซีม่อนพาลูกชายอายุสิบสองกลับประเทศอิสราเอล
ลูกสาวก็กลับไปคบหากับนายซีม่อนอีกครั้งก่อนจะหายตัวไป
หลังนายซีม่อนถูกจับกลุ่มคดีฆ่าหันศพ ก็ไปสอบถามว่าลูกสาวของเขาเนี่ยหายไปไหน
เพราะไม่กลับบ้านติดต่อไม่ได้มากว่าหนึ่งปี
แต่นายซีม่อนบอกว่านางสาวนันทิยาถูกจับที่ลาว เขาตรวจสอบไปก็ไม่เจอข้อมูล
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะลูกสาวเขาจะเป็นเหยื่อของนายซีม่อนด้วยหรือเปล่า
ซีม่อนเขามีอะไรกับพี่สาวเราหรืออะไรที่เราจะสงสัยว่าเขาจะทำอะคะ
ก็ตอนหลังก็จับโกนหัว
ตอนหลังก่อนที่จะตายนะก่อนที่จะหายตัวไป

เขาจับโกนหัวเขาบอกให้ไปเข้ารัฐธิเขา

รู้เราก็ไม่รู้เข้า ศาสนาเขา นับถือศาสนา
เพราะลูกสาวใส่วิกมา
ผมใส่วิกมาดูรูปไหมล่ะเดี๋ยวให้รูปให้ดู

เรื่องอื่นเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยใช่ไหมคะ?
ชู้สาว เงินทอง
น่าจะเรื่องเงินเนี่ยหนูไม่แน่ใจ
เพราะว่าลูกชายเขาบอกกับหนู
เออหนูได้ถามหลานว่า
คือเห็นแม่ไหมแม่หายไปไหน

แต่ว่าก่อนที่แม่จะหายเนี่ย
แม่กับพ่อทะเลาะกันเรื่องเงิน
ในตอนนั้นตำรวจกองปราบรามก็พยายามติดตามหาตัว

แต่ก็ยังหาไม่เจอกระทั่งวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะ
สุดท้ายแล้ววันนี้นายอนันต์ก็มาเสียชีวิตจากคดี

มองว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
แต่ทางอดีตภรรยาบอกว่าก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับนายซีม่อนนะ